อะไปต่อนะคะครับ ค่ะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการลา
การลาไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหรือว่าเด็กการลางานหรือลาเรียนต้องบอกก่อน
มันก็มีลากิจลาป่วยลาพักร้อนอะไรกันเออแล้วต้องระบุเวลาด้วยนะ
ว่าคุณจะลาไปกี่วันมีน้องคนหนึ่งค่ะอยู่ปสองเองนะ
ปสองปสองเองเขาบอกเขาอยากลาหน่อยคุณครู
เขาก็เลยเขียนจดหมายลาเหตุผลของเขาเขาบอกว่า
ผมมีน้ำมูกผมคิดว่าผมอาจจะเป็นโควิดแน่ครูครับ
ผมขอลาหน่อยดูจดหมายหน่อยนะคะเนื้อหาเนี่ย
เป็นแบบนี้ที่คุณผู้ชมอ่านตัวหนังสือใหญ่ล่ะ
เรียนครูพิต้า ค่าพระพระด้วยนะ อ่านเลย
ข้าพเจ้าเด็กชายพวัฒน์ปสองทับสาม
ป่วยน้ำมูกไหลอาจเป็นโควิดสิบเก้า
จึงลาหยุดสิบห้าวัน เอ๊ะมันเกินหนึ่งวันมั้ย
เพราะว่ากักตัวสิบสี่ กักตัวสิบสี่ เออ
หมอ หมอนี่ยังไม่เจอเลยนะโรคก็ยังไม่เจอ
น้องคิดเอง แต่พวัชตาแก้วเนี่ยอยากลาแล้ว
ลาเมื่อวันที่สามกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กระดาษนี่แหละค่ะแผ่นนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าคุณครูก็เลยเอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าดาดาค่ะ
ชาวเน็ตเข้ามาเห็นบอกอุ้ยน่ารักจังเลยลูกเอ็นดูจังเลยลูก
ทำไมถึงคิดได้อะไรแบบนี้นะอยากจะลาคุณครู
แต่ว่าเหตุผลที่แท้จริงก็ยังไม่ทราบนะ ครับ
ว่าน้องหลาเพราะอะไร ไม่เลียวในมือแม่นี่สั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กดิ๊กเลย

หลายคนบอกว่ายังไม่ทันได้ไปหาหมอเลยให้ตรวจให้รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าป่วยเป็นอะไรกันแน่
นี่ชิงลากักตัวเลยนะเขาบอกชิงลากักตัว
หลายคนเอ็นดูค่ะเอ๊ะหรือว่าน้องจะห่วงสุขภาพตัวเอง
และสุขภาพของเพื่อนรับผิดชอบสังคม
ฟังข่าวพี่สามคนข่าวเช้าหัวเขียวก็บอกอาการถ้ามันมีน้ำมูกมันเป็นส่วนหนึ่งของโควิด
ถ้าเป็นโควิดไปโรงเรียนเพื่อนติดหมด คุณครูก็ติดด้วย ใช่
ดูอยู่นะคะส่งมาบอกเราหน่อยว่าสรุปตอนนี้น้องได้ลา

ต้องกักตัวเลยให้อีกวันสิบห้าวันด้วยเพื่อความปลอดภัย
นี่คือความใส่ซื่อของเด็ก